สวัสดีเช้าวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับซึ่งหลายพื้นที่
หลายคนนะครับได้ตื่นมาพร้อมกับอากาศที่เย็นสบาย
พื้นที่ภาคใต้ก็เป็นหนึ่งพื้นที่ที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
เรื่องของคลื่นทั้งเรื่องของกระแสลมนั้น

อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อการใช้ชีวิตการเดินทางรวมถึงท่องเที่ยวด้วย

คุณผู้ชมครับตอนนี้เองเป็นวันที่มีบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอก
แผ่ลงมาตามติดกับครั้งที่แล้วเลยนะครับ
แผ่มาครั้งนี้ก็จะทำให้กระแสลมมีความแรงขึ้น
สังเกตว่าสีเขียวคือบริเวณที่มีกระแสลมเคลื่อนที่ผ่าน
ก็จะผ่านมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็เที่ยวแรงเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาปะทะตรงกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ซึ่งการเข้ามาปะทะแบบนี้เองเนี่ยนะครับก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
มีคลื่นที่ค่อนข้างแรงละทีเดียวโดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนอง
สีฟ้าเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีคลื่นสูงนะครับ
ก็จะสังเกตว่ามีการเข้ามาปกคลุมตั้งแต่บริเวณทางตอนกลางไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือชาวประมงนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับจุดที่มีฝนตกเยอะหนักเนี่ยนะครับ
สีแดงครับก็คือบริเวณตั้งแต่ชุมพรนะครับไล่ลงไปจนถึงบริเวณทางตอนล่างเลยนะครับ
ดังนั้นครับบริเวณฝั่งอ่าวไทยฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้
วกกับฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกหลังจากนี้เป็นต้นไป
บางพื้นที่อาจจะเจอเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ
ดังนั้นใครที่ใช้ชีวิตอยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องระวัง
ส่วนบริเวณทางตอนบนก็มีอากาศหนาวเย็นครับเข้ามาปกคลุม
นี่คือการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงนะครับเย็นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนสีส้มคือบริเวณที่มีอากาศอุ่นขึ้นนะครับ
ก็จะสังเกตว่าค่อยๆมีสีฟ้าๆเข้ามาปรากฏในเมืองไทยของเราเป็นพื้นที่เป็นหย่อมๆนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานจะเกิดขึ้นเยอะหน่อย
จะสังเกตว่าจะค่อยเข้ามาเติมเต็มเติมเต็มในหลายพื้นที่
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับอุณหภูมิในบริเวณทางตอนบนก็จะลดลงประมาณวันละหนึ่งองศาสององศาบ้างนะครับ
ซึ่งสะสมแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์ก็จะทำให้ในสัปดาห์นี้หลายพื้นที่อาจจะต้องเจออากาศที่ค่อนข้างหนาว
อุณหภูมินั้นอาจจะกลับลงมาต่ำกว่า ยี่สิบ องศาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยน่าจับตามองนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับเป็นเรื่องของการคาดการณ์ฝนกันบ้างนะครับ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีอากาศเย็นระลอกใหม่แผ่เข้ามานะครับ
แผ่เข้ามาระลอกใหม่ในวันนี้เนี่ยนะครับก็มาทำให้ความชื้นที่เมื่อวานนี้ครับเข้ามาปกคลุมบ้างบางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่ติดทะเลอย่างกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างภาคใต้เนี่ยนะครับ
แผ่เข้ามาก็จะทำให้มีลักษณะการเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
แต่ว่าครั้งนี้ความชื้นที่เข้ามาปกคลุมเมื่อวานนี้เข้ามาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
สังเกตว่ามีทั้งร้อนทั้งฝนทั้งหนาวยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ